จะให้ใส่เสื้อปิดคออย่างนี้มันก็ไม่ได้จริง

น้องจ๊ะของเรานั่นเองคุณผู้ชม

ที่เกาะสมุยมันมีอะไร
อยากรู้จริงก็มีแม่เสือสาวจ๊ะนงพนีนะสิคะคุณผู้ชมค่ะ
เธอเนี่ยบินลัดฟ้าไปพักผ่อนที่ทะเลสมุยนะคะ
เรียกว่าเป็นแม่เสือสาวที่แบบยี่ยวน
ชวนให้เหยื่อทั้งหลายเนี่ยร้องอู้
เพราะว่าบิกินี่ตัวจิ๋วนะคะอวดหน้าอกหน้าใจ
บ้านท้ายเนี่ยมาเต็มชอบชอบแฟนบอกเอาอีกเอา
จ๊ะมาแล้วจะขาดใบเตยไปได้อย่างไรล่ะคะคุณผู้ชม
ต่อด้วยความเซ็กซี่กรุบกริบของคุณแม่ลูกหนึ่งใบเตยสุธีวันค่ะ
งานนี้เธอขอผ่อนคลายร่างด้วยการขึ้นดาดฟ้าโรงแรมหรูไปลงอ่างจากุชี

พร้อมกับชมวิวเมืองกรุงงานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดนะจ๊ะแชะรูปสวยมาอวดแฟนคลับด้วย
นี่เธอมาในชุดเสื้อครอปนะคะคล้ายกับชุดว่ายน้ำแต่ความเซ็กซี่นี่ ไม่เบานะคะ
มีผ้าคลุมแบนดังคลุมสวยด้วยพอให้เห็นความเซ็กซี่แบบกรุบกริบ
แต่ด้วยอินเนอร์แล้วก็วิวด้านหลังเนี่ยมันส่งให้เห็นถึงความหรูหรายั่วใจอยู่ไม่น้อย
เออ คุณไหมประโยคนี้
มาต่ออีกคนให้ให้ประหลอดเนี่ยมันทะลุไปเลยละกัน
น้องไฟล์แล้วกันค่ะไฟล์เวรุรีค่ะ
ส่องไอจีของฝ้ายด้วยเลยละกันนะคะเพราะหุ่นเธอเนี่ยแซ่บเหมือนกันบอกเลยว่าโอ้โหนี่มาในชุดแบบกึ่งวันพีซกึ่งทูพีซแบบนี้
บอกเลยว่าเธอออร่ามากเลยนะตั้งแต่แบบมาเล่นแบบนางลงนางร้ายอะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันเว้าสูงนะคะเว้าสูงไม่พอนะคะ
ข้างบนเนี่ยหน้าจอกหน้าใจเนี่ยเว้าลงมาอีกคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็โพสต์ภาพแบบเซ็กซี่แบบเบาแบบนี้ริมชายหาดโอ้ตายเรียบนะจ๊ะ
ความเผ็ดยังไม่หมดเท่านี้นะคะเพิ่มพริกเข้าไปอีกพันเม็ดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อได้เห็นภาพสองนี่ขอซูมใกล้ๆหน่อยซิถือว่าเป็นซิลูเอตนะ
แบบว่ามองแบบเงาแต่ความเซ็กซี่บอกเลยนะคะบ้านท้ายเนี่ยโอ้โห มันทะลุเงาออกมาเลยอะ
มันสุดยอดมากเลยนะคะเห็นแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าร้องอู้ว้าวอีกรอบแล้วกันนะ
เธอเนี่ยเขียนแคปชั่นก็บอกว่าเยียแบบว่ายียวนชวนน่ารักเหลือเกิน
ใครที่ไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแฟนหนุ่มของเธอเองคุณคริสชาคริสค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเบาได้เบา
ต้องเบรกนิดนึง เออสงสัยคงคิดถึงกันมากแหละเพราะว่าตั้งแต่โควิดระบาดรอบสองเนี่ย
ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ เนื่องจากแฟนหนุ่มเธอเนี่ยอยู่ไกลไกลถึงอเมริกานู่นเลย
คนนี้หุ่นปังนะต้องร้องอู้ว้าวจริงนะคะ
แต่อีกหนึ่งสาวที่ต้องร้องอู้ว้าวหนึ่งคนก็คือใบเฟิร์นเนี่ย
คุณดูมาอีกลุคนึงแล้วค่ะปังไม่หยุดจริงนะคะสำหรับใบเฟิร์นพิมชนก
คือไม่ว่าลุคไหนนางก็เอาอยู่รวมถึงลุคล่าสุดลุคสายฝอสไตล์ตัวการ์ตูนในเกมอะ
คือแต่งออกมาแล้วแบบแอนิเมะมากนะคะปังไม่ไหวแม่เอ้ยกับทรงผมเฉดสีเกรด
ไอชโดวิบวับรับกับสีทรงผมปังจนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าเฉียบมากแม่
คือเขาถ่ายคู่กับมาริโอนะแต่แบบคือใบเฟิร์นลุคนี้คือเหมือนตุ๊กตา
คือเหมือนกับแอนิเมะที่หลุดออกมาจากในเกมจริงมีความแบบน่ารัก
แต่ว่ายังแอบเซ็กซี่ได้หลายอารมณ์แบบนี้เออจะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะ
ที่เป็นขวัญใจชาวเกมเมอร์ ถูกต้องและเป็นอีกหนึ่งสาวนะที่ไม่ว่าจะแต่งลุคไหน
นั้นก็ปังคือจะเผยผิวใสหรือจะหน้าสดนางก็รอดหรือจะแต่งเต็มแบบนี้
นางก็ได้คือทำบุญด้วยอะไรหรอใบเตย มีเคล็ดลับเคล็ดลับผิวดีแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ
แหมเราก็แต่งตามเขาไปกันแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ